อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้
กันในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้ว

พัดกระหน่ำเหลือเกินค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเรามาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยคาดกันว่าทั้งสัปดาห์เนี่ย
ฝนจะตกหนักชุ่มฉ่ำหลายพื้นที่ปัจจัยมาจากอะไรบ้างดูกันตรงนี้เลยนะคะ
เห็นชัดเลยนะคะว่าบริเวณฝั่งด้านตะวันตกหรืออันดามันเนี่ยนะคะ
คลื่นลมแรงมีฝนตกชุกและโดยเฉพาะบริเวณใกล้ใกล้กับเมียนมาเนี่ยค่ะกลุ่มเนี้ยนะคะ
แดงส้มเนี่ยคือหย่อมความกดอากาศต่ำหรือห่อมฝนนั่นแหละ
ปกคลุมอยู่ทำให้มีลมพัดมาอย่างหนักดังนั้นลมเนี่ยนะคะ
มันก็เลยพัดเอาความชื้นต่างให้ไปกระทบทางด้านตะวันตกของประเทศเช่นกัน
แต่ขณะที่ลมหนาวจากจีนนะคะก็ยังคงกดทับไล่ไล่ลงมาที่บริเวณภาคอีสาน
รวมถึงภาคกลางบางพื้นที่ด้วยก็เลยทำให้บริเวณดังกล่าวเกิดอากาศแปรปรวน
เป็นฝนตกลงมาแล้วก็จะมีฟ้าผ่าด้วยโดยเฉพาะภาคอีสานต้องระมัดระวังนะคะ
ส่วนเรื่องของทิศทางลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้คือลมประจำฤดู
คุณผู้ชมดูจากลักษณะเส้นขาวเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
มันตีขึ้นมาแถบด้านตะวันตกแล้วก็ไปหมุนวนที่บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมฝนลูกนี้แหละค่ะ
ซึ่งหย่อมฝนเนี่ยมันจะขึ้นไปที่เมียนมาและแน่นอนนะคะจะส่งผลกระทบทางอ้อมต่อประเทศไทย
ด้านตะวันตกจะทำให้ด้านตะวันตกตั้งแต่แม่ฮ่องสอนลงไปจนถึงทางด้านระนองเนี่ยนะคะมีฝนตกลงมาด้วยนะคะ
เห็นชัดเลยนะคะว่าตอนนี้ภาคใต้ตอนบนภาคกลางภาคเหนือจะต้องระมัดระวังฝน
และฝนจะตกนะคะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะรวมไปถึงบางทีก็จะตกยันเช้าในบางพื้นที่ด้วยเช่นกัน
ดูจากโมเดลนี้แล้วจะเห็นเลยนะคะว่าสีแดงสีชมพูที่เกาะกลุ่มอยู่เนี่ย
กินพื้นที่บริเวณด้านตะวันตกของประเทศคือแม่ฮ่องสอนกาญจนบุรีไล่ลงไปจนถึงภาคใต้ตอนบน
แต่ขณะเดียวกันค่ะทางด้านภาคตะวันออกอย่างจันทบุรีระยองตราดเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังฝนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ชาวเรือก็ต้องระมัดระวังด้วยใครจะท่องเที่ยวก็ต้องพิจารณาดูอีกที
ส่วนที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นเรื่องของฟ้าผ่าค่ะ
อาจจะมีโอกาสเกิดได้ในบางพื้นที่โดยเฉพาะแถบภาคอีสาน
เนื่องจากว่าเป็นแถบพื้นที่ที่อากาศนั้นแตกต่างกันคือหนาวกับลมนั่นเองนะคะ
ตอนนี้ถือว่าโล่งอยู่นะคะแต่ว่าฝั่งอันดามันอาจจะต้องเฝ้าระมัดระวังหน่อย
โอกาสคลื่นสูงก็มีซึ่งตอนนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็ออกประกาศเตือนมาแล้วด้วยเช่นกันนะคะ
ไปดูสภาพความเดือดร้อนกันหน่อยคุณผู้ชม
หลังจากที่ฝนตกลงมาหลายพื้นที่นะคะที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
โอ้โหคุณผู้ชมเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้ามาท่วมบ้านเรือนชาวบ้านนะคะ
ซึ่งชาวบ้านตะบนแม่น้ำบอกโอ้โหเดือดร้อนจริงค่ะ
น้ำป่าสีแดงขุ่นพัดดินโครนเข้ามาค่ะ
เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยชาวบ้านพยายามเอากระสอบทรายไปกั้นน้ำ
แต่ต้านทานไม่ไหวค่ะน้ำเนี่ยเข้าท่วมบ้านเรือน
ขนาดประตูรั้วเหล็กเนี่ยยังพังล้มคลืนมาเลยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมสภาพแบบนี้เลยค่ะ
น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนอย่างรวดเร็วแป๊บเดียว
ถึงหัวเข่าเลยนะคะตอนนี้หน่วยงานในพื้นที่ก็เร่งให้การช่วยเหลืออยู่
ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องภาคเหนือยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่อง
ขนของขึ้นสู่ที่สูงเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ
พื้นที่อำเภอโชคชัยทำให้น้ำล้นอ่างเก็บน้ำที่หมู่บ้านน้องปรึกค่ะ
กระแสน้ำเนี่ยยังกัดซ้อสันอ่างจนแตกแบบนี้เลยนะคะ
มวลน้ำป่ามหาศาลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนและไร่นาของชาวบ้าน
เสียหายเป็นวงกว้างค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะ
น้ำป่ายังท่วมไปในฟาร์มเลี้ยงหมูน้ำเนี่ยลึกถึงห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
หมูในฟาร์มสองร้อยกว่าตัวแตกตื่นตกใจแต่ก็ยังเคราะห์ดีที่มันไม่วิ่งตะเลิศหนีออกจากฟาร์มนะคะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหเจ้าของฟาร์มต้องร้องไห้ขาดทุนแน่นอนเลยค่ะ